ที่จังหวัดนครพนมค่ะมีชายวัยห้าสิบสองปี
ดื่มเหล้าเมาหนักเลยนะคะแล้วก็ตามไปง้อขอคืนดีกับหญิงวัยสี่สิบเจ็ดปีที่บ้าน
แต่ไม่สำเร็จค่ะจึงตัดสินใจใช้มีดในจ้วงแทงจนเสียชีวิต
ก่อนที่จะขี่รถสามล้อเครื่องหลบหนีไปนะคะ

เหตุสลดครั้งนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านโพลงามหมู่สามตำบลนาทรายอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวปล่อยให้เช่า เจ้าหน้าที่พบศพนางบังออนมีธิราชอายุ สี่สิบเจ็ด ปีชาวลาว
นอนหงายเสียชีวิตจมกองเลือด สภาพศพถูกแทงเข้าที่บริเวณกลางหลังเป็นแผลฉกรรจ์
บริเวณรั้วบ้านพบมีดปลายแหลมเปื้อนเลือดที่คนร้ายใช้ก่อเหตุตกอยู่ เจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
จากการสอบสวนทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายสมบูรณ์เจาะจงอายุ ห้าสิบสอง ปี ที่เคยคบหากับผู้เสียชีวิต
ตามมาง้อขอคืนดีแต่ไม่สำเร็จจึงลงมือก่อเหตุแล้วหลบหนีไป ลูกสาวและญาติรับศพนางบางออนตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดในหมู่บ้าน
ท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นไปด้วยความโศกเศร้า พร้อมเล่าวินาทีก่อนที่แม่จะสิ้นใจว่า
ผู้ก่อเหตุคบกับผู้เสียชีวิตประมาณสองปีเศษแต่ไม่ได้อยู่กินฉันสามีภรรยา
ก่อนที่นางบังออนจะตีตัวออกห่างเพราะนายสมบูรณ์ชอบดื่มเหล้าเมาอาละวาด
กระทั่งช่วงเที่ยงวันเกิดเหตุนายสมบูรณ์ขี่รถสามล้อตามมาง้อขอคืนดีที่บ้าน
แต่ผู้เสียชีวิตไม่ยอมใจอ่อนจึงมีปากเสียงกันรุนแรง
จากนั้นผู้ก่อเหตุอาศัยจังหวะที่นางบังออนและคนในบ้านกำลังขึ้นรถเก๋งออกไปทำธุระ
ใช้มีดปลายแหลมจ้วงแทงด้านหลัง สองถึงสาม ครั้งจนล้มลง และพยายามแทงที่คอซ้ำ
แต่ยายที่อยู่ในเหตุการณ์ใช้มือปัดได้ทัน ผู้ก่อเหตุจึงรีบขึ้นรถสามล้อเครื่องขี่หลบหนีไป
เขาก็เป็นคนแบบหาเรื่องทุกเรื่องทุกเรื่องเลยจุกจุกจิกจิกเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเป็นคนที่แบบไม่รู้อะ แต่ส่วนมากจะเป็นเรื่องอะไร อารวาสเรื่องนี้แหละหึงหวงเห็นมานานแล้ว
ที่เกิดเหตุซึ่งเป็นบ้านไม้ยกใต้ถุนสูง แต่ข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านยังอยู่ในสภาพปกติ
พ่อแม่ของนายสมบูรณ์ที่อยู่ในวัยชราและญาติที่อาศัยอยู่ใกล้กันยืนยัน
ไม่มีใครเห็นผู้ก่อเหตุย้อนกลับมาที่บ้านหลังเกิดเหตุ
ญาติของนายสมบูรณ์ยอมรับว่าผู้ก่อเหตุเคยมีภรรยามาแล้วสองคน
แต่เลิกกันเพราะเป็นคนชอบดื่มเหล้าและหึงหวงอย่างหนักจนฝ่ายหญิงทนไม่ไหว กินเหล้าเมาแล้วก็ทะเลาะกันนะคะ ก็คิดว่าน่าจะคิดว่า

นำรถจักรยานยนต์สีดำมาขายในราคาสองร้อยบาท
แต่ไม่มั่นใจว่าเป็นรถที่ขโมยมาหรือไม่
จึงปฏิเสธรับซื้อและแอบถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐาน
คดีนี้พนักงานสอบสวนขอศาลจังหวัดน
ครพนมอนุมัติหมายจับนายสมบูรณ์
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และอยู่ระหว่างเร่งติดตามตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน